ใครที่กำลังมองหาที่ทางทำมาหากิน

วันนี้อาจารย์เชียงจะพามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งหนึ่ง
เพื่อขอพรให้เจอที่ทำมาค้าขึ้น

อาจารย์เชียงพามา สักการะ

วัดป่าทองเนียม ถนนเลียบคลองภาษีเจริญ
หลายท่านที่อาจารย์เชียงแนะนำมาแล้ว

เคยขายของอยู่ที่หนึ่งกำลังจะถูกไล่ที่
ปรากฏว่ามาขอพรหลวงพ่อแล้ว

ด้วยบารมีพระพุทธานุภาพหลวงพ่อสำเร็จสำเร็จเลยครับ

ประดิษฐานอยู่ณศาลาที่ชื่อว่า

แต่ความหมายของชื่อสารานี้

อาจารย์เชียงมีคำตอบให้ครับ
อัญชลีกรณิโยคือการไหว้แบบนอบน้อม
การที่จะหารจิตให้สำเร็จในการขอพรบูชาพระรัตนตรัย
หรือจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็แล้วแต่

ปนมมือขึ้นมาอัญชลีขึ้นมา
ให้เป็นบัวแก้วบัวทองบูชาพระรัตนไตย

มีผลต่อการขอพรกับหลวงพ่อสำลิด

ก็ขอพรจากฝ่ามือของคนคนนั้น

ก็เหมือนขอให้ดวงชะตาชีวิตของเราเนี่ย
ขอนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย
แล้วเราหลับตาทำสมาธิ

ขอให้ข้าพเจ้าได้มีที่ทางในการทำมาหากิน
ขอให้พระพุทธองค์ทรงนำทางข้าพเจ้า
สู่การพ้นทุกข์ในเรื่องการมีที่อยู่อาศัย
ในการมีที่ทางทำมาหากินที่ดีด้วยเถิน

บวกกับฤทธานุภาพของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
และนอกจากที่เราจะพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้ว
มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน

บทบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยแหละครับ
อิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโน

เราอยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแล้ว
ไม่รู้จะหาทำเลที่ไหนดีมาอธิษฐานจิตของหลวงพ่อ
ปรากฏอาจารย์สวดมนต์อิติปิโสภควาคุเข่ากราบขอพรหน้าหลวงพ่อนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อภายในเย็นวันนั้นเอง อยู่ๆเลยผ่านไปเจอหมู่บ้าน
มีโปรโมชั่นดีๆให้เราอยากจะได้หลังนี้ทำเลต่างๆ
แล้วอาจารย์ก็อยู่บ้านร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมีความผาสุกในใจมาตามลำดับ
แล้วอาจารย์แนะนำลูกศิษย์ลูกหาที่มีความปรารถนาอยากจะได้ที่ทางทำเลค้าขายดีๆ
ขอให้หลวงพ่อนำทางให้ก็ประสบความสำเร็จต่างๆ นานามากมาย
และวัดทองเนียมแห่งนี้นะครับยังเป็นวัดสายพระสุปฏิปันโนเป็นพระกรรมฐานด้วย
ทุกเช้าจะมีการใส่บาทจะมีการฟังเทศฟังธรรมในที่นี้
ดังนั้นถ้าใครจะมาสักการะขอพรหลวงพ่อสำเร็จสำริดนะครับ
อาจารย์เชียงแนะนำเลยให้มาในเวลาเช้า
ท่านจะได้มาทำบุญให้จิตใจของเราสงบด้วย
และมิหนำซ้ำอย่าได้ฟังเทศฟังธรรมเป็นหลักในการนำทางชีวิตสู่ความสำเร็จอีกด้วย
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการสักการะเช่นนี้จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริงหรือไม่
อาจารย์เชียงมีข้อคิดดีๆ ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมหนทางแห่งการดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปดประการ
หนึ่งในมรรคมีองค์แปดประการหนทางแห่งการดับทุกข์คือสัมมาอาชีโวสัมมาอาชีพ
ดังนั้นในเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนหนทางแห่งการดับทุกข์มาตั้งจิตอธิษฐานกับผู้ที่ทรงสอนหนทางแห่งการดับทุกข์
อาจารย์เชื่อว่าทุกข์ของท่านจะเบาบางและเบาคลาย
บางคนขอได้ช้า บางคนสำเร็จเร็ว เกิดจากอะไร เกิดจากการสะสมบุญอย่างต่อเนื่องของแต่ละคนด้วย
คนนี้กินข้าวไปก่อนเราเราเพิ่งมากินทีหลังเขาเขาอิ่มก่อนเรามันก็คือธรรมดา
ดังนั้นทุกคนไม่ต้องน้อยใจ ขอให้เรามีศรัทธาและมีกำลังใจว่า
เชื่อว่าความดีที่เราทำไม่ได้หายไปไหน แต่จะหมั่นเพียรสะสมแล้วให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
เชื่อว่าการที่เราตั้งจิตอธิษฐานในลักษณะนี้ในรูปแบบนี้เนี่ยจะมาเป็นกำลังให้เรา
ดึงดูดโอกาสที่ดี ความสำเร็จที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้อย่างแน่นอน
ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เสมอครับ
ต้องไปนะเราจะได้บอกว่าที่ที่เราทำหากินได้ปังต้องไปนะ
ใช่ใกล้ๆนี่เองอยู่แถวบางบอนนะคะ วัดป่าทองเนียมนะคะ ค่ะ
แต่ไหว้พระพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสำคัญเลยนะ
นั่งอยู่เฉยๆนะ ไม่มีอะไรมานะ เราก็ต้อง ลงมือที่จะกระทำกันด้วยนะคะ อืมถูกถูกค่ะ